ช่วงกลางสัปดาห์แบบนี้ค่ะอุณหภูมิทั่วประเทศไทยของเราเพิ่มสูงขึ้น
ในขณะเดียวกันภาคใต้ถึงแม้ว่าฝนจะลดแต่ยังวางใจไม่ได้
เพราะว่ารักษณะการจับตัวของกลุ่มฝนเนี่ยยังจับตัวเป็นก้อนนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นฝนจะสามารถตกลงมาเมื่อไหร่ก็ได้
ลักษณะการตกก็คือจะตกบริเวณทะเลฝั่งตะวันออกก่อนคุณผู้ชม
ทะเลฝั่งตะวันออกพอฝนตกปุ๊บจะไหลไปบริเวณฝั่งอันดามันค่ะ
ซึ่งพื้นที่ที่จะมีฝนตกมากที่สุดนั่นก็คือพื้นที่บริเวณหน้าเขา
เพราะว่าภูเขาสูงเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการกระจายตัวของฝนนั่นเอง
ในขณะเดียวกันค่ะสถานการณ์คลื่นยังคงน่าเป็นห่วง
ถ้าบริเวณไหนนะคะมีฝนตกคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตร
เพราะฉะนั้นเรือเล็กต้องใช้รับความระมัดระวังในการเดินเรือในสัปดาห์นี้ค่ะ